ก็คงจะได้พูดคุยแนววิเคราะห์
ย้ำนะครับว่าบทวิเคราะห์นี้พวกเราจัดทำขึ้นมา

ของข่าวในสื่อต่างประเทศ
คือหลายคนก็รอคอยรอคอยมาตั้งนานแล้วแหละว่า
ใครจะเป็นคู่ชกทีนี้มันเป็นแน่แล้วว่า
ชกของศรีสะเกดจะเป็นชาวเม็กซิโก
ครับดังนั้นเนี่ยพอเราดูจากอันดับหนึ่งกับสิบห้า
ซึ่งสอบถามจากทีมงานนครหลวงโปรโมชั่นยืนยันแล้วนะครับว่า
ติดต่อหนึ่งในสิบห้านี่แหละก็คงไม่ได้เปลี่ยนจากนี้แล้ว
ดังนั้นอันดับใหม่ประกาศมาก็ไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้ว
ก็เป็นหนึ่งในสิบห้าที่อยู่ที่เราวิเคราะห์จากอาทิตย์ที่แล้ว
ดังนั้นเนี่ยลองมาดูกันนะครับว่า
โอกาสของใครที่จะได้ชกกับศรีสะเกดที่ประเทศไทยมากที่สุด

มีทั้งหมดห้าคนที่เป็นนักชกเม็กซิโกตามหน้าจอเลยครับ

ไม่ใช่ว่าเราพยายามหาแหละมันไม่มี

อันดับหนึ่งวนฟานซิสโกเอสตาด้า

อันดับเก้านะครับฟานซิสโกโรดิเกรสจูเนีย
อันดับสิบสองฮูริโอซีซ่ามาติเนส
แล้วก็อันดับสิบสามอีรานดีแอสครับ
แต่ทีนี้ต้องตัดเอสตราด้าออกไปค่ะรองอันดับที่
เพราะว่าเอสตาด้าตัดสินใจที่จะชกกับฟิลิเป้

เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลย

เอสดาก็เลยเลือกโอรุคุต้ามาแล้วกันนะครับ
เพื่อที่จะรักษาอันดับหนึ่งเอาไว้
เพื่อมีโอกาสในการชิงแชมป์ไฟล์บังคับกับศรีสะเกดอีกครั้งหนึ่ง

มันเหลือสามคนบนหน้าจอแบบนี้
ตัดมาดูอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ
สามคนนี้นะคะยังไม่มีโปรแกรมชกล่าสุดออกมา
ก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นคนใดคนหนึ่งนี่แหละ
ที่จะมาชิงแชมป์โลกกับศรีสะเกดวันที่หกตุลาคม
ทีนี้ก็ต้องชื่นชมทางทีมงานของนครหลวงโปรโมชั่นนะคะ
ตัดสินใจเลือกนักชกชาวเม็กซิโกมา

เป็นการลองศักยภาพของศรีสะเกดก่อน
ก่อนที่จะต้องกลับไปเจอกับเอสตราด้าอีกครั้ง
ครับดังนั้นก็ไปดูครับไล่เรียงกันนะครับ
เริ่มตั้งแต่อีรานดีอาร์สอันดับสิบสามครับ
สถิติการชก สิบเก้า ครั้งชนะ สิบสี่ น็อก หก แพ้ สอง
ซึ่งการแพ้สองเป็นการแพ้น็อกทั้งหมดแล้วก็เสมอสามครั้ง
ปัจจุบันเขาเป็นแชมป์ตัวจริงของสภามวยโลกนะครับ
แล้วก็ช่วงสองปีหลังฟอร์มดี
ชนะทั้งเฮอร์นันมาเกสชนะทั้งหลุยคอนเซซิโอนะครับซึ่งเป็นอดีตแชมป์โลกทั้งสิ้น
แต่ว่าล่าสุดในฟอร์มไม่ดีไปเสมอกับทางอดอโฟคาสตินโย
ก็เลยคิดว่าทีมงานคงไม่มั่นใจหรอก
ถ้าจะมาชกนอกประเทศครั้งแรกคือเขาไม่เคยออกนอกประเทศไง
เม็กซิโกอย่างเดียวแล้วมาเจอศรีสะเกดในบ้านของเราเนี่ย
ศรีสะเกดตอนนี้เบอร์หนึ่งของโลกในรุ่น๑๑๕ปอนด์
ผมว่าไม่ควรมาเสี่ยงและอีกหนึ่งอันที่ผมวิเคราะห์ก็คือว่า
เขามีอันดับโลกในสถาบันอื่นที่สูงกว่านี้

ก็คงไม่ได้มาผมว่าเพราะว่าเขาคงรอชิงของสถาบันอื่นดีกว่าค่ะ

ในสิบครั้งนี่ชนะน็อกไปเจ็ดครั้งนะคะแพ้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น
แต่ถ้าพูดถึงก็กระดูกมวยเป็นรองทุกคน
ใน สิบห้า อันดับของสภามวยโลกนะคะ
และที่สำคัญไม่เคยออกมาชกนอกประเทศเลยด้วย

แต่ว่าก่อนหน้านั้นเคยเอาชนะอดีตแชมป์โลกค่ะ
อยากจะให้เจ้าแหลมไม่ต้องเจอศึกหนักมาก

แบบมีการได้เสียเหมือนเป็นการรับหมัด

อ่าครับดังนั้นคนที่เป็นไปได้มากที่สุดนะครับ

ปัจจุบันเนี่ยอายุยี่สิบห้าเป็นมวยดีนะครับ

ชนะยี่สิบแปดน็อกยี่สิบแพ้สี่

ซึ่งเป็นการแพ้น็อกครั้งเดียวในชีวิตของเขา
ซึ่งประสบการณ์มากสุดในสามคนที่เรากล่าวมา
เคยคว้าแชมป์โลกมาแล้วสองสถาบันนะครับ

แต่ว่าผ่านการชิงชำโลกมาแล้วถึงสามครั้งด้วยกัน
เป็นมวยรุ่นเล็กที่ถือว่าใช้ได้อีกหนึ่งคนนะครับ

น่าจะเป็นคนนี้ ที่จะมีโอกาส ชิงแชมป์กับทาง Golpe recto, buscando

เห็นแบบนี้หน้าตาก็น่าจะพอเดาทางกันถูกว่าจะไปยังไง

เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะต่อยเกมยาวอย่างที่พีชบอก
ควรจะต้องเจอของดีแต่ก็เสี่ยงดังนั้นเนี่ยสองเดือนนี้เรื่องน้ำหนักต้องทำให้เร็ว
แล้วก็ต้องเพิ่มความเร็วอีกเพราะว่าศรีสะเกดก็หยุดชกพอสมควร
แล้วก็เพิ่งมาชกล่าสุดเนี่ยคือร่างกายก็ยังไม่ได้สม
เรียกความฟิตใช้ระยะเวลาประมาณนึงแหละกว่าจะกลับมาได้เหมือนเดิมแล้วก็
ต้องทำงานอย่างหนักเพราะว่าถือเป็นการ ป้องกันแชมป์ในบ้านของตัวเองด้วยนะ
กดดันนะเพราะว่าไม่ได้มาชกรอบปีสองปีแล้วดังนั้นเนี่ยก็อยากจะทำให้ดีที่สุด
พวกเราก็คอยเชียร์อยู่เดี๋ยวรอนะครับว่าจะเป็นหนึ่งในสามคนนี้อย่างที่เราวิเคราะห์จริงหรือเปล่า ค่ะ